ไกลแค่ไหนก็ต้องไปให้ถึง
หนักแค่ไหนก็ต้องให้กำลังใจกัน

ไปโอลิมปิก ไปโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นค่ะ
เพราะความมุ่งมั่นนั่นคือการชิงตั๋วไปโอลิมปิก
ส่งเสียงเชียร์ตะโกนสุดใจเพื่อคว้าชัยชนะ
องพันสิบเก้า เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ร่วมฝ่าฟันโดย